คุณผู้ชมมากันที่อีกหนึ่งกำลังใจที่เราต้องส่งให้กับแม่ทุมปฐุมวดีนะคะ
หลังจากที่แม่ทุมนั้นค่ะเข้ารับการรักษาด้วยโรคไทรอยด์เป็นพิษ
วันนี้เรามีความเคลื่อนไหวมาฝากคุณผู้ชมกันด้วยนะคะ
ซึ่งลูกสาวคนเล็กอย่างคุณยุ้ยปรัฐมวัลเขาเผยว่าตอนนี้อาการของแม่ทุมเนี่ยยังดูทรงตัวค่ะ
แต่มีการตอบสนองน้อยลงแล้วก็ช้ากว่าที่ผ่านมานะคะ
โดยเจ้าตัวก็พยายามทำใจแล้วก็เข้าใจกับโรคที่คุณแม่ต้องเผชิญว่าเป็นโรคที่รักษายาก
แต่ขอท่านยังอยู่แล้วก็รับรู้ได้ก็ถือว่านี่คือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วค่ะ
พร้อมขอบคุณทุกคนนะคะที่ยังส่งกำลังใจให้เธอและก็ครอบครัวอยู่ตลอดเวลาค่ะ
ถ้าตามความเข้าใจของเราและสิ่งที่เราพยายามทำความเข้าใจมาตลอดคือโรคที่คุณแม่เป็นนี่มัน มันค่อนข้างที่จะมีมีแต่แบบ ทรงกับซุดอะไรเงี้ยนะคะ
แล้วก็วิธีการรักษาเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะน้อยมากอะก็คือได้แค่ประคองไปยังไงเราก็เราก็ต้องเตรียมใจอะเพราะว่าด้วยโรคที่เราศึกษาแล้วมันมันไม่มีทางรักษาค่ะ

อาการตอบสนองของคุณแม่ตอนนี้ก็เราไปถึงใช่ไหมคะก็จะแบบ ยิ้มให้แล้วก็ตอบเราบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าอาจจะไม่ได้ตอบเยอะเหมือนเมื่อก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
ขอแค่ทุกวันปัจจุบันเนี่ยให้แบบเราไปถึงแล้วคุณแม่ยังยังแบบตอบสนองเราได้ดีอะไรเงี้ย
เราดูวันต่อวันนะวันไหนที่เราไปหาแม่แม่ยังยิ้มให้เราแม่ยังคุยกับเรายังมองหน้าเราอะไรเงี้ยเราก็เราก็มีความสุขแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ปฏิหารทุกอย่างมันก็ต้องอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงด้วย
วันนี้ก็ยังหวังว่าแม่จะดีขึ้นในระดับที่จะพากลับบ้านได้อีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญค่ะคุณผู้ชมค่ะ
สาวยุ้ยเขาก็ฝากขอบคุณทุกกำลังใจ
ที่ยังคงส่งมาให้ครอบครัวปัธมวันครอบครัวของปัธมวัน
ข้อมูลคดีอย่างต่อเนื่องด้วยนะคะ
ขอบคุณแทนแม่ทุมแล้วก็พ่อรองด้วย